ก็ยังคงต้องเตือนกันนะคะเรื่องอากาศเย็นอากาศหนาว
บางทีร่างกายเรามันปรับไม่ทัน
บางทีมันหนาวเกินไปเราใส่เสื้อผ้า

ที่กำแพงเพชรค่ะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
โอ้โหเศร้าเสียใจมากเพราะว่าต้องสูญเสียลูกชายเพียงคนเดียว
ไปเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศที่มันเย็นลงเนี่ยแหละค่ะ

ที่ตำบลวังยางในอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
จากบ้านต้องกลายเป็นสถานที่จัดงานค่ะ
เป็นการจัดงานสวดอภิษฐรรมศพของนายธนาการสิงห์รอหรือว่าน้องป้าย
อายุเพิ่งจะสิบเจ็ดปีเองเป็นนักเรียนชั้นมห้านะคะ
ญาติญาติทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยนะคะก็ช่วยกันจัดงานด้วยความเศร้าโศกน้ำตานองหน้าเลยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าน้องป้ายเนี่ย ไปแข่งฟุตบอล
แข่งฟุตบอลตั้งแต่เช้าจนถึงดึกเลยและอย่างที่บอกอากาศเนี่ยเช้าก็หนาว เที่ยงอาจจะอุ่นหน่อยแต่เย็นเย็นค่ำๆดึกๆมันก็กลับมาหนาวอีกอะค่ะ
แล้วน้องเกิดเป็นตะคริวแล้วสุดท้ายน้องเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ
หมอบอกว่าน้องป้ายเป็นโรคหัวใจด้วยสาเหตุก็เลยอาจจะเกิดจากอากาศที่มันหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ร่างกายหักโหมจากการออกกำลังกายหนักจนเกินไปอะค่ะ
นางสาวจุธาทิพย์ขวัญเพ็งอาสาตำรวจคุมงานในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
ตอนที่มีการแข่งขันคู่สุดท้ายเนี่ยเธอเห็นน้องป้ายล้มลงไปในสนามค่ะ
ทุกคนก็รีบช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็พาส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตนะคะ โดยที่เขาก็
ตอนนั้นเขากำลังเตะคู่สุดท้ายอยู่ของสนามของทีมที่แข่งเมื่อคืนนี้
แล้วพอดีน้องอะเกิดตะคริวขึ้นที่น่อง โดยที่เขาก็เล่นเล่นกันอยู่แต่แต่มีพวกเพื่อนเขาหรือรุ่นพี่เขาเนี่ยค่ะ ก็ไปช่วยปฐมพยาบาลคือกะพยายามจะถอดถุงเท้าไอ้ถอดรองเท้า เพื่อจะอ่าปฐมพยาบาลที่ว่าดันน่องเขาแล้วอยู่เขานั่งแล้ว
เขาบอกว่าไหว เขาก็ชักแล้วเขาก็พยายามถอยรถมาช่วย
แล้วระยะที่ระยะไปส่งคือเขาก็ออกจากนี่ไปเส้นนู้น

คือคืออยู่ในที่เกิดเหตุก็ยังไม่เสียชีวิต
ยังค่ะ คือน่าจะเป็นระหว่างทาง ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการออกกำลังกายจริงๆนะคะเพราะบางคนที่ร่างกายแข็งแรงนี่แหละบางทีส่วนใหญ่ภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันก็เกิดคนร่างกายแข็งแรง